กรณีของสาวโรงงานในพื้นที่สมุทรสาครนะ
เธอไปนั่งทับที่หนีบผมนะครับ
ทำให้น่องของเธอได้รับบาดเจ็บเป็นบาดแผล
แล้วเธอก็แสบร้อนเลยไปหาหมอนะครับ
ปรากฏไปพบบุรุษพยาบาลทำแผลให้เธอ
แล้วแผลมันอยู่แบบใกล้แก้มก้น
ต้นขาน่องบนเลยแหละนะครับ
ปรากฏว่าบุรุษพยาบาลก็มือไปโดนของสงวนของเธอหลายต่อหลายครั้ง
เธอคิดว่าบุรุษพยาบาลคนนี้ตั้งใจแน่นะครับ
ได้พานางสาวกบอายุ ยี่สิบสอง ปีสาวโรงงานคนนี้
ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบน
เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีนี้แหละครับ

โดยนางสาวกบผู้เสียหายบอกว่าจากการสอบถาม
เพราะว่าบุรุษพยาบาลที่ทำอนาจารย์จับของสงวนของเธอนั้น
ไม่ได้มีหน้าที่ล้างแผลผู้ป่วยนะ
และเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวันนั้นจึงมาล้างแผลให้เธอได้
และตั้งแต่เกิดเรื่องแจ้งไปยังโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้ติดต่อใดกลับมาเลยค่ะ
แม้แต่คำขอโทษยังไม่มีสักคำเลยนะคะ
จึงยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าที่เธอเล่าให้ฟังว่าบุรุษพยาบาลคนนั้น
วันนั้นก็พูดในธรรมนองเหมือนแบบ
ถามนอกเรื่อง โสดไหมลูกล่อลูกชนกับเธอไงเธอก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะครับ หรือยังโสด
ด้านของตำรวจสพกระทุ่มแบนบอกว่า
พบว่าบุรุษพยาบาลชายคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเป็นเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
ตอนนี้ได้ออกหมายเรียกให้มาพบตำรวจแล้วนะครับ
ซึ่งหากสอบสวนพบว่ากระทำความผิดจริงก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนที่มีการอ้างว่าปกติแล้วบุรุษพยาบาลชายคนนี้เนี่ย

แต่วันนั้นกลับอาสามาล้างแผลให้
ตอนนี้ต้องสอบสวนผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมก่อนนะครับ
หากเป็นเรื่องจริงจะสามารถสนับสนุนเจตนาว่าทำอนาจารย์
ก็ต้องสอบสวนสืบสวนกันต่อไป
แล้วก็ต้องดูความรับผิดชอบของโรงพยาบาลด้วย
ก็ปล่อยให้คนที่ไม่ได้มีหน้าที่
และอยู่เข้าไปทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย
มันผิดปกติอย่างไรหรือเปล่านะครับ